พัฒนาเขตบางแคหมายเลขแปดนะคะ จากที่ทุกท่านอาจจะได้รู้จักวิวนะคะ
หลังจากที่วิวได้เหรียญนะคะ วิวก็ได้มาทำงานทางด้านการพัฒนากีฬานะคะ
รวมทั้งทำโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนากีฬา

ตรงนี้วิวมองเห็นว่าที่ผ่านมาบทบาทที่หลากหลาย
ทำให้วิวเห็นถึง วงการกีฬานะคะที่ยังต้องการการยกระดับขึ้นมา

รวมถึงการที่จะส่งเสริมคนในประเทศไทย
ให้สามารถเข้าถึงการกีฬาเพื่อสร้างความสุขในชีวิต

วิวจึงมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะคะที่อยากจะมาทำงานการเมือง
เพื่อพัฒนากีฬานะคะและพัฒนาประเทศไทย
รวมทั้งใช้กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติค่ะ
และที่ผ่านมานะคะวิวทำงานการเมืองมา แปด ปีแล้วนะคะ

นักกีฬาเทควันโดโอลิมปิกมาลงครั้งเดียว
ไม่สมหวังก็เลิกแต่วันนี้แปดปีแล้วค่ะ
วิวก็แสดงให้ทุกท่านเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะ
ที่จะทำงานการเมืองนะคะที่จะเป็นอาสามาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ
รวมทั้งที่ผ่านมาตั้งแต่การลงพื้นที่นะคะ เมื่อกกตเริ่มสตาร์ทให้ลงพื้นที่ได้
วิวใช้การเดินเท้านะคะเข้าไปเคาะประตูบ้าน
ถึงพี่น้องประชาชนชาวบางแคทุกคนนะคะที่จะพิสูจน์ความจริงใจนะคะ
ในการทำงานนะคะว่าเราเนี่ยมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนาทำงานให้เขาอย่างจริงจังค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาเด็กและเยาวชนในพื้นที่นะคะ
การใช้กีฬามาสร้างความสามัคคีในชุมชน
แล้วก็ขอนะคะถ้าเกิดเลือกพรรคชาติพัฒนานะคะ
ได้อย่างเสมอภาคและเท่าเทียมโดยไม่แบ่งแยกความเห็นทางการเมืองค่ะ